อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเตือนแล้วก็ฝากระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องระวังเลยเพราะว่าช่วงนี้แบงค์พันปลอมระบาดหนักมากค่ะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะแม่ค้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งเนี่ยโดนมิจฉาชีพทำทีมาซื้อของแล้วก็ใช้แบงค์พันปลอมเนี่ยมาซื้อได้เงินทอนแล้วก็หลบหนีหายไปเลยหลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะก็คือที่ร้านขายของชำ
อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีไปพบกับนางลำยัยทองพาอายุหกสิบห้าปีค่ะเธอเป็นเจ้าของร้านขายของชำนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี้ยน่ะคือวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาช่วงเวลานี่คือกลางวันเลยน่ะประมาณบ่ายสองอ่ะค่ะก็คือมีชายแต่งตัวดีคนนึงเดินเข้ามาทำทีมาซื้
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแต่เขาจ่ายเงินด้วยแบงค์พันมาหนึ่งใบ ให้ไป หนึ่งพัน บาทนั่นแหละค่ะแล้วตัวเขาเองก็ทอนเงินให้ค่ะ อ่า อ้าว
ตามปกติเหมือนลูกค้าที่มาซื้อของนี่แหละ
จนกระทั่งลูกค้าออกจากร้านไปเขาก็หยิบแบงค์พันธุ์ออกมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าเอ้า แบงค์พันธุ์ใบนี้มันมีความผิดปกติ
อะคุณช่วยกัน ดูช่วยกันดูชัด ๆมันมีความ ต่าง อ่าอ่าอ่า เออมีความต่างนะมัน มันเจือจางมันเจือ จาง
ใช่ค่ะเขาก็เอามาส่องดูลายน้ำแล้วก็พบว่าเออ
รายน้ำเนี่ยเป็นรูปนูนชัดขึ้นแต่พอนำธนบัตรของจริงแบบเดียวกันมาเปรียบเทียบดู
แล้วก็พบว่าต้องยกส่องกับไฟส่องกับแสงแดดนะถึงจะเห็นลายน้ำ
ไม่ใช่ว่ามองด้วยตาเปล่าแล้วเห็นชัดโดดเด้งขึ้นมาเลย
เขาก็เลยมั่นใจแล้วว่าโอ้โหแบงค์พันธุ์ที่ได้มาเนี่ย
เป็นของปลอมแน่นอนครับหลังจากนั้นก็เลยให้ลูกสาวนี่ค่ะ
เปิดกล้องวงจรปิดดูดูซิว่าพฤติกรรมของมิจฉาชีพเป็นยังไง
ภาพในกล้องวงจรปิดแบบเนี้ยเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
เสื้อแขนสั้นสีดำด้านหน้ามีลายด้วยนะคะสวมกางเกงขายาวสีดำ
อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเดินเข้ามาในร้านทำทีมาซื้อน้ำดื่มก่อนนะ
แล้วก็มาซื้อบุหรี่หลังจากที่ได้รับเงินทอนไปชายต้องสงสัยคนนี้
รีบเดินออกจากร้านเลยค่ะแล้วก็วิ่งข้ามถนนขึ้นรถกระบะสีขาว
ขับหลบหนีออกไปทางบ้านตามูลออกถนนสายจันทบุรีสะแก้วไปเลย
รถคันนี้เบื้องต้นก็นำหลักฐานต่างแจ้งความ
เอาไว้ที่สภสตอนแล้วนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลรถ
จากกล้องวงจรปิดเพื่อจะติดตามมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดี
จะได้ไม่ไปก่อเหตุหลอกลวงประชาชนรายอื่นอีกดูนะคะแบงค์พันธุ์ปลอมเดี๋ยวนี้
ดูง่ายแต่บางทีก็ดูยากเพราะฉะนั้นจริงแล้วพ่อคงพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
หรือว่าธนบัตรปลอมทุกชนิดอยู่แล้ว
ก่อนรับเงินมาเนี่ยเช็คดูดีก่อนนะ
ถ้าเกิดว่าเราเห็นความผิดปกติก็เปลี่ยนเลย

ช่วงนี้ต้องระมัดระวังกันเพราะว่าระบาดไปหลายจังหวัดแล้วนะคะ
ต้องถ้าหากว่าเจอเรื่องของการหลอกลวงแบบนี้
ก็แจ้งคุณตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะ